ดูเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับ
รถบรรทุกรถยนต์ที่ข้างหลังมันจะมีพื้นที่กว้าง
ชั้นหนึ่งมีรถเก๋งแล้วชั้นสองเนี่ยมีรถกระบะ
แล้วรถกระบะนั้นก็มีตู้ทึบสูงด้วย
แล้วมันจะไปผ่านได้ยังไงล่ะสะพานลอยกับป้ายบอกทางอะชนดับไปเลยครับ
เห็นแล้วก็ลุ้นตามไปด้วยเลยนะ มันคือมันเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะผ่านนะคุณณัฐพงศ์คุณผู้ชมคุณวราพรครับถ้าสมมุติว่าไม่มีไอ้ตู้ทึบสูงเนี่ย คิดว่ารอดไหมผมว่ารอดมันเกินมันเกินตรงนี้นี่แหละโ อ้พี่ไม่วัดเลยเหรอพี่นะฮะ นี่แหละครับนี่เป็นคลิปที่คุณเจนิสาขันชัยนะครับโพสต์เอาไว้ระบุข้อความบอกว่าเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับหน่วยงานต่างๆรถคันนี้ ค่ะ มันรอดสิรอดได้ ค่ะ
ชนสะพานลอยหน้าดอนเมืองฝั่งขาออกกำลังหนี
แล้วก็ชนทุกป้ายบอกทางหลายคนเข้ามาเห็นคลิปดังกล่าวนะครับ
ต่างแนะนำให้ผู้โพสต์เนี่ยเอาคลิปไปแจ้งความดำเนินคดีที่สนดอนเมืองหรือสำนักงานเขตเลย
กลุ่มก็บอกว่าคนขับไม่รู้เลยเหรอว่ารถกระบะที่บรรทุกมามันชนป้ายบอกทาง
แล้วก็ชนสะพานลอย คุณผู้ชมลองสังเกตดีๆ มีรอยชนมาก่อนหน้านี้ด้วย
ที่ไม่ใช่รอยที่รถคันนี้ชนนะ ฝั่งขวาแอะนี่นี่เราวงให้ดู
แสดงว่ามันมีรถที่บรรทุกสูงแบบนี้ชนอยู่บ่อยครั้งเห็นไหม
ป้ายเยินเลยนะคะ ป้ายรังสิตเยินเลยนะครับ
ขณะที่กรมทางหลวงกรมทางหลวงเขาบอกว่ารับทราบเรื่องแล้วนะครับ
แล้วก็ส่งทีมลงพื้นที่ไปสำรวจตลอดแนววิภาวดีรังสิตเลย
ระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรเนี่ยนายนรงศักดิ์ยังสมุทรหัวหน้าหมวดทางหลวงดอนเมืองนะครับ
ระบุว่าที่เกิดเหตุพบว่าเสียหายเพียงจุดเดียวนะ
มีร่องรอยรอบแผ่นเหล็กงอผิดรูป
แต่โครงสร้างของป้ายังแข็งแรงดียังไงก็ตรวจสอบดูหน่อยก็แล้วกัน
รถมันชนขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวหลังจาก
จะประเมินความเสียหายเพื่อแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ก่อเหตุที่สนวิภาวดีต่อไป

จะมีความสูงไม่เกินสี่เมตรจากพื้นถนนนะ
ส่วนป้ายเนี่ยป้ายห้าเมตรจากพื้นถนน
ฉะนั้นมันจะมีช่วงว่างอยู่เมตรหนึ่งปลอดภัยนะครับ

จะเห็นว่ารถบรรทุกเนี่ยสูงเกินห้าเมตรแน่นอน ค่ะ
ขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับท่านระบุว่า

มันมีความผิดอยู่แล้วล่ะตามพรบรถยนต์แล้วก็พรบจราจร
โทษปรับ สองพัน บาทเท่านั้น
แต่แต่ถ้าคดีแพ่งเนี่ยถ้าเขาฟ้องแพ่งไปด้วย
ฐานทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
อันนี้ก็จะจุกอ่วมหน่อยแหละ

แต่เส้นนี้ก็มีกล้องวงจรปิดนะคะ

จากคันที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ